ทุกผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าคดีที่ เด็กที่เป็นนักเรียนปวชสามนะฮะ
ชื่อว่านายหัดสดีนชัยเพ็งจันทร์หรือว่าน้องดีนอายุสิบแปดปี
หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สี่มีนาคมพ่อก็ไปแจ้งความเอาไว้
แล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีชาวบ้านไปพบศพนะฮะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็ปรากฏว่าคือนายหัสดีนหรือว่าน้องดีน
ที่หายตัวไปตั้งแต่สี่มีนาคมนะครับตอนนี้กำลังเร่งแกะรอย
แล้วก็ตรวจสอบกันอยู่นะครับว่าตกลงเกิดอะไรขึ้น
ใครเป็นคนอุ้มฆ่านายหัสดีนนะฮะ ค่ะ คือศพนี้ถึงขั้นเน่าเปื่อยแล้วด้วยอะ
เพราะมีสิ่งที่มันน่าสงสัยหลายอย่างเพราะว่าไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ชุดเชิดอะไรพวกเนี้ยใช่มอเตอร์ไซค์ที่ขี่มามีใส่หมวกกันน็อก
พ่อเขาตั้งข้อสังเกตหลายอย่าง นี่คือหลักฐานอันล่าสุดเลยนะฮะที่ได้มานะครับ เนี่ยค่ะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่นายหัสดีนแวะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มพีที
ริมถนนสามศูนย์สี่อำเภอพนมสรคามนะฮะ
กล้องวงจรปิดนี้นะครับเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของคืนวันอังคารที่ห้ามีนาคมนะครับ
ซึ่งก็ตรงกับคำให้การของเพื่อนของนายหัสดีนที่บอกว่า
หัสดีเนี่ยโทรมาถามว่าไอ้รถมอเตอร์ไซค์ที่ยืมมาเติมน้ำมันอะไร
ค่ะอ่าช่วงเวลาประมาณช่วงนี้เลย
ก่อนที่นายหัสดีนจะหายตัวไปในช่วงเวลาเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาที
แต่สิ่งที่ผิดสังเกตก็คือการแต่งตัวของน้องดีนเนี่ยค่ะ
ทางคุณพ่อบอกว่าเหมือนกับเอาชุดเพื่อนมาใส่อะเป็นชุดเหมือนกับ
พนักงานส่งพิซซ่าอะไรแบบเนี้ย ใช่ ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ปกติน้องดีนจะไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่ พ่อบอกเหมือนกับพยายามจะให้ดีนเนี่ย
แต่งตัวเหมือนกับเพื่อนคนนึงอืมคือไม่รู้ว่าไอ้ความขัดแย้งที่นำไปสู่การฆ่ากันตายเนี่ย
แล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้เนี่ยนะเป็นเพราะว่าขัดแย้งกับเพื่อน
หรือว่ามีกลุ่มมีแก๊งผู้มีอิทธิพลโดยเฉพาะแก๊งค้ายาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ นะฮะคือสภาพการเสียชีวิตของน้องดีนเนี่ยอยู่ในพงหญ้าในสวนยูคาลิปซัส
ใกล้กับสำนักสงฆ์เขาหินด่างพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่ากระดาน
อำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะอ่านอนหงายสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวแดง
โลโก้พิซซ่านะครับสวมเกงขายาวสภาพศพเน่าเปื่อยอ่า
ห่างจากจุดพบศพสักสิบเมตรก็มีจักรยานยนต์ที่เขาขี่ไปเนี่ย
ล้มคว่ำอยู่ ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย
จักรยานยนต์คันนั้นนะครับ ความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับพลตำรวจรีทัศน์ชัยปิตะนีระบุตรรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสองพร้อมกับชุดสืบสวน
วันนี้ก็ประชุมเพื่อเร่งคลี่คลายคดีนะครับแล้วก็ลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองเปิดเผยว่าคดีนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
ตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวน ทั้งของภาคสองกับทางในพื้นที่เนี่ย
ไปหาความเชื่อมโยงของกลุ่มคนร้ายแล้วก็ผู้ตาย
ประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสงสัยถึงผู้ชายที่อ้างตัวเป็นชุดสืบจากส่วนกลางอักษรย่อออ่าง
แล้วก็เป็นคนสนิทของผู้มีอิทธิพลที่เป็นอดีตข้าราชการนอกรีดที่ทำตัวไม่ดีเกี่ยวข้องกับอิทธิพลมืด
สิ่งของผิดกฎหมายเนี่ยคาดว่าอาจจะเชื่อมโยงกับผู้ตาย
เพราะว่าผู้ตายเองก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเมื่อปีหกศูนย์
ก็สั่งการให้ชุดสืบสวนไปคลี่คลายเรื่องนี้แล้วนะครับ
โดยให้นำตัวผู้ที่ต้องสงสัยมาสอบสวนตอนนี้รวมแล้วมีอยู่สองคนนะครับ
เพื่อเอาไปตรวจพิสูจน์ด้วยว่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสภาพศพ
หรือพื้นที่เกิดเหตุที่เจอหรือไม่
ตอนนี้เรา กำลังดูอยู่ว่า ผู้ตาย ได้เสียชีวิตก่อน มาถึงที่เกิดเหตุ
หรือว่ามาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นะครับ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้มีความสำคัญ ว่าผู้ตายเนี่ย ได้มา ด้วยยานพาหนะใด

พยานทั้งทั้งหมดนะครับ ที่ปรากฏตามคำให้การเราได้เรียกสอบมาหมดแล้วครับในเบื้องต้นครับ

กับเมื่อปี หกสิบ ที่น้องเคยมีประวัติว่าเอ่อเคยถูกอุ้มอะไรอย่างนี้ไหมคะท่าน ข้อมูลตรงนี้ยังไม่มีนะครับ

ทุกประเด็นที่ที่ถามในทางสื่อมวลชนถามเนี่ย
ทางเราก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นพวกนั้นครับ

ในการพิสูจน์ทราบในเรื่องพวกนี้ครับ
ส่วนการสอบสวนเพื่อนของผู้ตายนะฮะ
ตำรวจบอกว่าทุกคนก็ให้การที่ถือว่าเป็นประโยชน์กับรูปคดีนะครับ

ตอนนี้ที่ต้องรอก็คือผลชนะสูตรศพจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อจะได้ยืนยันชี้ชัดถึงสาเหตุการตาย
คือสภาพศพเน่าเปื่อยจนไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรใช่ไหม
ก็ต้องไปดูว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
หลังจากนั้นก็จะขยายผลหาความเชื่อมโยงกับกลุ่มคนร้ายแล้วก็ตัวผู้ตายนะฮะ
เพื่อที่จะคลี่คลายคดีกันต่อไป
นายประสิทธิ์วงสุรินคนงานในไร่ยูคาลิปตัสที่พบศพนะครับ
เปิดเผยว่าเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมเนี่ยวันนั้นตรงกับวันศุกร์นะ วันพฤหัสนะ
วันพฤหัสนะครับ วันนั้นเนี่ย กำลังเข้าไปตัดไม้ในไร่ตามปกติ แล้วสังเกต
เห็นรอยล้อรถจักรยานยนต์อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพแต่วันนั้นยังไม่เจอ
ศพ เขาเห็นรอยล้อรถจักรยานยนต์นะเพราะว่าย่ายูคาลิปตัสน่ะมันปกคลุมสูงทั่วพื้นที่
ไปหมดเลย ก่อนจะมาเจอศพอะก็คือบ่ายวันที่สิบหกก็คือวันเสาร์ อ่าแต่ที่เขาเห็นรอยล้อ ค่ะ

วันที่สิบสองตัดวันแรกแล้วช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงครับผมเดินมาเดินเข้ามาดูไม้ด้วยแล้วก็เดิน
เข้าป่าเลยเดินมาก็สังเกตเห็นรอยรถเครื่องครับมันอยู่ในใน ในรอยไถในร่องอยู่ครับ ก็มอง
ก็มองว่าเอ๊ะใครขับรถเครื่องเข้ามานึกในใจ ก็เลยเดินตามเข้ามาดูหน่อยเดินตามเข้ามา
นิดนึงก็เห็นก็มองดูก็เห็นรอยรอยทีนี้ผมคิดว่าน่าจะออกออกช่องนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็น
ทาง ครับผมก็เลยไม่ได้เดินตามมาเอ๊ะใครคนบ้าที่ไหนมาขับรถเครื่องละป่าย่าอะไรเงี้ย
ย่ารกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเช้าวันที่สิบหกที่เจอที่เจอศพตอนบ่ายนะครับก็ตัดไม้อยู่ตรงนี้นะครับ
อยู่ใกล้เนี่ยกลิ่นก็ไม่มีครับไม่มีกลิ่นเลย
แต่วันที่เขาเจอเขาเจอแต่รอยไงใช่ไหมใช่ก็เลยไม่ได้เห็นว่ามีใครเข้ามากับผู้ตายด้วยหรือไม่
อย่างไรนะครับ นายคำพันธ์ชัยเพ็งจันทร์พ่อของน้องดีนวันนี้ไปรับศพของลูกชายที่
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็บอกว่าก็สงสัยเพื่อนของลูกชายคนหนึ่งนะ
อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายก่อนที่ลูกจะหายตัวไปแล้วมาพบเป็นศพ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนคนนี้ได้ให้ลูกชายใส่เสื้อผ้าของตัวเพื่อนค่ะ
ซึ่งเป็นเสื้อร้านพิซซ่า แล้วผิดวิสัยของลูกที่ปกติไม่ชอบใส่หมวกกันน็อก
เวลาขี่รถจักรยานยนต์ประกอบกับเพื่อนคนนี้ก็มีพิรุษ เพราะว่าพอลูกชายหายตัวไป
พ่อบอกว่าพ่อไปถามแต่เพื่อนคนนี้ไม่ยอมสบตาเลย
วันนั้นที่รู้ว่าดินหายไปเนี่ยผมไปคุยกับเขา
คือเขาไม่มองหน้าไม่สบตา คือก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อย่างเดียว
เขาพูดแต่เขาไม่มองหน้าพ่อ เขาบอกว่าไม่รู้พ่อ
แต่ว่า ผมน่ะให้รถ จักรยานยนต์แล้วก็ให้เสื้อให้หมวกกันน็อก
แล้วก็ให้เขายืมตังค์ร้อยหนึ่ง

ให้รถเข้าไปเพราะว่าเขาว่ารถดินเสียงดังใช่ไหม
เพราะว่ารถดินเสียงดัง ผมกลัวตำรวจจับเขาเขาว่าอย่างนั้น
แล้วพอเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนผมก็ออกไปส่งเขา
ที่ทางแยกที่ไฟแดง แล้ว ก็แยกกันเขาว่าอย่างนั้น
ส่วนประเด็นที่ลูกชายมีประวัติเกี่ยวข้องผัวพันกับแก๊งค้ายาเสพติด
แต่ว่าตอนนี้อยากให้คนที่ฆ่าน้องดีนเนี่ยจับให้ได้แล้วมาขอเข้ามาศพลูกชายแล้วพ่อถึงจะอภัยให้
ก็มาขอคำมาเขาก็จะ ไม่โกรธครับ

ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงผมก็รับได้ทั้งนั้น

คือดูเขาก็ปกติดูนะ
คือที่บริษัทของเราของที่พ่อทำงานเนี่ย
เขาก็มีการสุ่มตรวจพนักงานอยู่
พ่อก็เคยเอามาตรวจเขามันก็ไม่มีอะไร

แต่ว่าถ้าว่าเขาขายของ

ทำไมต้องขอพ่อทุกบาททุกสตางค์ล่ะ
วันนี้ครอบครัวก็รับศพไปแล้วนะครับ
จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ

ที่วัดสุคันธาวาสอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

แล้วตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งคลี่คลายอยู่ว่าตกลง

ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กปั๊มที่มีภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เด็กปั๊มก็ให้ข้อมูลว่าปกติเนี่ยน้องดีนจะขี่รถจักรยานยนต์มา

เติมน้ำมันที่ปั๊มนี้เป็นประจำทุกครั้ง

แต่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายมาคนเดียว
ก็ต้องไปตามตัวว่าเอ๊ะเพื่อนอีกคนนึงหน้าตาเป็นยังไง

อันนี้เด็กปั๊มก็ให้ข้อมูลได้เป็นประโยชน์พอสมควรนะคะ